ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะพาไปที่ศาลาการประเรียนที่นี่เนี่ย
โอ้โหสวยงามแปลกตาแล้วก็เก๋จริงค่ะ
คือเขาไม่ได้ใช้กระเบื้องที่เป็นกระเบื้องเต็มแผ่น
มาประดับตกแต่งสาราการประเรียนแต่คุณทัศนัยคุณผู้ชมลองมองดู
มองไกลๆมันเห็นเป็นภาพสวยงามใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ นักข่าวเนี่ยซูมไปให้ดูใก มันเหมือนเป็น เศษ
ล้ คุณจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันคือเศษกระเบื้อง คืออะไรอะ
ที่เป็นเศษกระเบื้องชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ะ ค่อยๆอะ
ค่อยเอามาแบบวางเรียงต่อกันจนมันกลายเป็นรูปภาพที่สวยงามแบบนี้เนี่ย
คุณดูเห็นไหม เห็นไหมเป็นเศษกระเบื้องแตกทั้งหลายอะค่ะ
แล้วเศษกระเบื้องนี้นะคุณได้รับบริจาคมาจากญาติโยม
ปี ห้าเจ็ด แล้วดิฉันจำได้ตอนปี ห้าเก้า
ท่านเจ้าอาวาสยังบอกเลยว่าเริ่มไอเดียเริ่มแนวคิดแบบนี้มา
ตอนนั้นกระเบื้องยังไม่เยอะขนาดนี้เศษกระเบื้องอะนะ
ก็อยากให้ญาติโยมบริจาคเข้ามา
ญาติโยมก็บริจาคค่ะบางคนเนี่ยเวลาไปต่อเติมบ้าน
บางทีพอทำบ้านเสร็จแล้วเสร็จกระเบื้องมันเหลือ

เหลือสามสี่แผ่นบ้างเอามาบริจาคที่วัดนี้
แล้วดูสิคะวัดเอามาทำมันกลายเป็นความสวยงามจริงนะ
สาราการประเรียนแห่งนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่วัดบำเพ็ญบุญที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะคะ
และแนวคิดเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่าเริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด แล้ว
ตอนนั้นพระครูวิชัยบุญญาคมท่านเจ้าอาวาส
วัดก็ต้องการที่จะประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่าย
ในการที่จะมาประดับตกแต่งอาคารในวัด
ก็เลยทำยังไงดีล่ะเลยบอกบุญกับญาติโยม
ว่าถ้าเกิดว่าญาติโยมมีกระเบื้องที่เหลือใช้แล้วเนี่ยนะเอามาถวายวัดได้เลย
ตามกำลังศรัทธาซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยค่ะเอากระเบื้องมาถวาย
แล้วเอากระเบื้องเศษกระเบื้องต่างมาประดับสาราการประเรียน
กระเบื้องทั้งเก่าทั้งแตกกระเบื้องใหม่คือเอามารวมกันนะคะ
ประหยัดงบประมาณได้เป็นสิบเท่าเหมือนกันนะ
ทีนี้ตอนเริ่มปีห้าเจ็ดผ่านไปสองปีปีห้าเก้าก็ยังไม่เสร็จดี
กระเบื้องก็ยังไม่ครบก็มีการบอกบุญอีกรอบนึง
ก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะเอากระเบื้องมาถวายอีกเยอะเลย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณญาติโยมเอาพวกเครื่องเซรามิก
ถ้วยจานชามลูกแก้วสีสันต่างก็เอามาบริจาคด้วยเห็นไหมนี่
เอาลูกแก้วมาฝังมาประดับแบบนี้
มันก็เป็นการเติมความสวยงามให้กับสาราการประเรียน
ซุ้มประตูวัดเมื่อกี้คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้ว
ก็ถูกประดับด้วยเศษกระเบื้องเก่าเหมือนกันนะคะ
แล้วภาพที่ออกมาเนี่ยสวยนะ เออเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวเอ่อเอ่อเกี่ยวกับทางศาสนา ครับ

ใช่พุทธประวัติแล้วก็มีตัวการ์ตูน
มีรูปโดเรมอนด้วยนะคุณโดเรมอนโนบิตะเนี่ย
ก็เป็นกุศโลบายที่แฝงคติธรรมต่างนะคะ

ใครที่อยากที่จะไปดูนะคะก็สามารถไปได้นะ
อยู่ที่วัดบำเพ็ญบุญที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ

คือเขาเอาเศษมามาเรียงให้มันเป็นลวดลายที่มันเหมือนกันได้
ใช่แล้วก็ต้องไล่โทนสีด้วยนะคุณเออ เพราะเศษของกระเบื้องบางอัน
มันเป็นมันเป็นดอกไม้เหมือนเขาพยายามไปหามาให้มันเป็นดอก
แล้วก็ไปแปะแปะอะไรใ นี่มีข้อความด้วย ช่ค่ะ